คุณผู้ชมครับใครที่กำลังมองหาว่าจะหารายได้เสริมหรือเผลอทำเป็นรายได้หลักก็ดีเหมือนกัน
ลองดูไหมกับการปลูกกระเจียวหวานขายครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่า สร้างรายได้ดีจริงพาไปที่โคราชครับ
นี่คุณดูโอ้โหเอาขึ้นมาแบบนี้นี่
นี่คืออะไรคะ ไม่เคยเห็นจริงคุณ ใครไม่เคยเห็นดูเอาไว้เลย
นี่คือต้นกระเจียวหวานครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ธรรมดานะเขาปลูกไว้ที่นี่ครับ
ที่บ้านสะพะเนียดตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
นี่เขาดึงหน่อมันขึ้นมาใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
ไร่กระเจียวหวานนะครับตรงนี้ประมาณสักหนึ่งไร่ครับ
เป็นที่ของคุณอาคมอักวะรังนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านวัยสามสิบปีเอง โอ้โหยังหนุ่มยังแน่น เอางี้คุณอาคมเล่าให้ฟังว่าหันมาปลูกดอกกระเจียวหวานเนี่ยขายเพราะว่าพืชชนิดนี้มันปลูกง่าย แล้วมันเป็นที่นิยมของชาวบ้านใน สามสิบปีโอ้โห ใช่
ยอดอ่อนครับ ยอดอ่อน ของดอก กระเจียว หวานโดยโดยปกติทั่วไปนะกระเจียวจะออกดอก
เหมาะมากที่จะกินกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้า

อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำพริก บนประเทศไทยแห่งนี้กินได้หมด

แล้วก็เหมาะที่จะไปประกอบอาหารมากมายหลายเมนู

ที่นี่นะครับเขาปลูกเนี่ยก็คือดอกกระเจียวหวาน
ที่ปลูกเป็นสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง

อะไรก็ได้ขอให้จบท้ายที่น้ำผึ้งดีหมดนะครับ
ส่งขายครับราคากิโลกรัมละหกสิบบาท
เฉลี่ยวันหนึ่งขายได้วันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
คุณดูสินี่ยอดเป็นอย่างนี้ยอด

แล้ว ถ้าคิดเป็นเดือน เดือนนึงเนี่ยได้นะ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รายได้ดี
พัฒนาดีๆกลายเป็นรายได้หลักได้เลยนะครับ เนี่ยฮะเขาบอกว่าสร้างรายได้ดีมากในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ ใช่ได้ใช่ได้
นี่เขาแพ็คใส่ถุงแบบสะอาดเลยนะ ใช่คุณ แล้วดูน่ากินอะ เป็นไปได้ไหมผมไม่รู้จริงๆนะ
ผมไม่เคยทานไงเอามาผัดน้ำมันหอยได้ไหม นี่เขาบอกเอาไปผัดน้ำมันหอยผัดเต้าเจี้ยวแกงส้มทำสลัดก็ได้ผัดฉ่ายำอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ดีจริง
จริงเขาบอกแบบนี้นะน้องใบตองคุณชิสาดอกกระเจียวเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตขายได้ทุกวันเลยนะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าลงทุนครั้งเดียวสามารถเก็บผลผลิตขายได้ สี่ถึงห้า ปีเลยทีเดียว คือปลูกต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีหน่อมียอดแทงออกมาแล้วก็ไปดึงหน่อตรงนั้นเอามาขาย

ใครสนใจนะครับอยากจะลองซื้อต้นกระเจียวหวานมาประกอบอาหารหรือจะขอความรู้เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพ

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ นี่ฮะโทรไปตามหมายเลขนี้ได้เลยนะครับ จ้ะเลย
ว่ากระเจียวหวานเนี่ยสรรพคุณของเขาคือมันจะเป็นแบบรสชาติแบบเผ็ดร้อนมีกลิ่นหอมอ่อนคล้ายกับพืชตระกูลขาขิง
ช่วยขับลมท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างนี้ลด

ใช่แต่ว่ามันจะไม่เฝื่อนเขาบอกรสชาติคือมันจะไม่เฝื่อน
มันจะทานง่ายกว่าดอกกระเจียวอื่นเขาก็เลยเรียกว่ากระเจียวหวานนะ
ดีเลยนะคะดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่ออาชีพด้วยนะคะ